เราก็จะพยายามทำหน้าที่ของสื่อมวลชนให้เต็มที่แล้วครับ

มีครอบครัวหนึ่งได้ร้องขอความช่วยเหลือมานะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นพี่สาวพี่สาวอายุสิบเจ็ดปี
บอกว่าน้องชายอายุเจ็ดปีเนี่ย
ตอนนี้อาการหนักอยู่ที่บ้านนะฮะ

คุณแม่ติดโควิดต้องไปรักษาอยู่
แต่นี่คือน้องชายอายุเจ็ดขวบ
คือต้องมีผ้าโปะหน้าเพราะว่าโอ้โหตัวร้อนเหลือเกิน

พี่สาวเนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องโพสต์ขอความช่วยเหลือ

พี่สาวอายุสิบเจ็ดอยู่กันสองคน

กินข้าวน้อยลงเบื่ออาหาร

ช่วยหาเตียงให้น้องหน่อยค่ะ

ถนนเจริญนครเขตธนบุรีกรุงเทพ

สอบถามไปยังพี่สาวของน้องนะครับ

ดูแลน้องอยู่คุณแม่เนี่ยติดโควิด

หนักขึ้นหายใจไม่สะดวกมีไข้โดยท้องเสียด้วย
เลยต้องโพสต์ขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าน้องมีอาการไข้แบบขึ้นขึ้นลง

เด็กเจ็ดขวบนะครับนี่คุณวิมลวันโทรไปคุยกับพี่สาว
สิบเจ็ดนะฮะพี่สาวก็ให้ดูสภาพภายในห้อง
ขวามือเนี่ยคือน้องน้องกันอายุเจ็ดขวบ
พี่สาวบอกต้องบังคับให้น้องกินข้าว

ต้องขู่น้องบอกถ้าไม่กินข้าวเนี่ยจะฉีดยานะ
น้องถึงยอมกินข้าวแต่น้องก็บ่นหาแม่ตลอด
แต่แม่เนี่ยไปรักษาโควิดอยู่
ยาที่มีคือกินตามอาการมียาอะไรก็กินไปนะฮะ
เช็ดตัวให้น้องต้มน้ำกระชายให้น้องดื่ม
ให้น้องดื่มน้ำอุ่นเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ติดโควิดแล้วน้องก็ ป่วยมาเลยค่ะตั้งแต่เมื่อคืนก็รู้สึกโทรมไม่ค่อยไม่ค่อยกินข้าว
นี่ฮะก็อย่างที่เราทราบนะครับ
การกักตัวที่บ้าน home isolation เวลาติดเชื้อเนี่ยบางทีบางพื้นที่เขา
ก็ไม่ได้พร้อมที่จะที่จะกักตัวรักษาอยู่ที่บ้านใช่ไหม นี่ ค่ะ
สาวบอกต้องให้น้องไปอยู่แบบห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ
แต่น้องกันวันนี้ที่เราได้คุยด้วยอาการก็ดูดีขึ้นนะครับ
น้องบอกว่าน้องจะพยายามกินข้าวเยอะนะ
เพราะว่าผมไม่อยากถูกฉีดยา
นี่ฮะ เขาก็ไอตลอดเวลาเขาบอกว่าเขาพูดไม่ค่อยได้ ร้อนอย่างเดียวครับ อืม ร้อนยังไง ร้อนยังไง ร้อนแบบ ร้อนแบบทนไม่ได้เลย ครับ อุ่นครับ ว่าอุ่น อืม อ่า
นี่ฮะเด็กเจ็ดขวบนะท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เราก็ประสานไปแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยแล้วนะครับ
เราถามไปล่าสุดเนี่ยพี่สาวของน้องบอกว่า

มาดูอาการของน้องกันแล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นทางศูนย์
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งยามาให้นะฮะจะส่งยามาให้ในระหว่างที่รอเตียงนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนผ่านทางเราด้วยที่ให้ความช่วยเหลือกันมานะ
โทรมาส่งกำลังใจมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ไม่ขาดเลย
บางคนก็ส่งยามาให้น้องด้วย สู้น้องกัน